อยากชวนคุยเรื่องของเพื่อนบ้านกันหน่อย

ปัญหาอะไรบ้างที่เราเจอกับเพื่อนบ้าน

เพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอข่าวมามีเรื่องอะไรบ้างล่ะ

สุนัขนี่คือรวมไปถึงเวลาที่มันถ่ายมูลด้วยนะ
ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาเบิ้ลเครื่องแม่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ

เขาบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเจอมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว

แล้วก็เพื่อนบ้านบางหลังเนี่ยนะคะบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว

นี่คุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ที่วงกลมสีเขียวเนี่ยคือก็มีผู้สูงอายุยืนไหว้สารพระภูมิอยู่อะค่ะ

มาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เบิ้ลเครื่องอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้วดูนะ
คือมาจอดเบิ้ลหน้าบ้านเลยไม่ได้เป็นแบบว่าเบิ้ลผ่านไปเหรอคะ
ไม่ได้มาหาใครคือตั้งใจมาแล้วก็เบิ้ลเครื่องแบบนี้
แล้วไม่นานเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมวนรถกลับมาอีก
คลิปนี้บันทึกไว้ตอนทุ่มครึ่งวันที่ แปด พฤศจิกายน
อีกคลิปหนึ่งคือคลิปนี้ค่ะเป็นช่วงหัวค่ำของวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
ห่างกันอาทิตย์หนึ่งก็มีรถจอดอยู่หน้าบ้านนะ
คันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนเดิมค่ะ
วกรถกลับมาขี่ปาดแล้วก็เร่งเครื่องเสียงดัง แล้วก็ขี่ไป
คนที่โพสต์เนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าขี่รถท้าทาย
และข่มขู่ผู้สูงวัยเกือบแปดสิบปีแบบนี้ได้เหรอแมนมากๆ
ทีนี้พอทีมข่าวเราเห็นคลิปนี้แล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบไปสอบถามนายอธิคมเทียนคำ
คือคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละแล้วก็เปิดเผยให้ฟัง
บอกว่าโอ้โหสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครอบครัวผมเนี่ยเดือดร้อนมากเลย
พฤติกรรมของเพื่อนบ้านคนนี้บ้านเนี่ยเขาอยู่เยื้องกันกับบ้านผม
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมามาเบิ้ลเครื่องยนต์เสียงดัง
วนรถกลับมาที่หน้าบ้านหลายครั้งช่วงหัวค่ำช่วงกลางคืนเนี่ย
จนตอนนี้คนที่บ้านผมเนี่ยไม่เป็นอันหลับอันนอนแล้ว
อย่างแม่ของผมนี่อายุเกือบแปดสิบแล้ว
แล้วแม่เคยถูกตะโกนด่าด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ

ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายอย่างคุณอธิคมเนี่ยก็บอกว่า
เคยพูดคุยกับเพื่อนบ้านคนนี้แล้วนะแต่ก็ไม่มีคำตอบอะ
แล้วเขาบอกแค่ว่าการขี่รถเป็นสิทธิ์ที่เขาสามารถทำได้
พอตอบมาแบบนี้แล้วทางคุณอธิคมไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลย
เพราะครอบครัวของคุณอธิคมเองก็ไม่เคยไปสร้างปัญหาอะไรให้
แล้วบอกด้วยนะว่าคุณอธิคมอยู่ที่นี่มาประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปี
เห็นเพื่อนบ้านคนนี้ตั้งแต่ตัวเล็กอะค่ะ
ปัจจุบันน่าจะอายุสามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็เลยอยากให้นึกถึงจิตใจของคนอื่นบ้าง
ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่ครอบครัวผมอย่างเดียวนะคุณอธิคมบอก
แต่ว่าได้รับผลกระทบกันเนี่ยเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน

บ้านเนี่ยตัดสินใจขายบ้านไปอยู่ที่อื่นเลย
นะคะเอาฟังเสียงคุณอธิคมที่เป็นเจ้าของโพสต์
แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด ปีที่ผมอยู่นี้มาก็เห็นเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเราได้มีการคุยกันขอร้องกัน แต่ก็ ไม่มีการปรับ ไม่มีการเห็นอกเห็นใจกันเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะขับมอเตอร์ไซค์บนถนนสาธารณะ เขาจะเข้าจะออก กี่โมงก็ได้ กี่ครั้งก็ได้
เป็นการใช้สิทธิ์ของเขาตามกฎหมายตามประชาชนที่ทั่วไปที่ใช้กันครับผมยืนยันได้เลยนะครับว่า บ้านผม ไม่เคยก่อความเดือดร้อนรำคาญ ให้เพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งข้างบ้านต้นเหตุนี้เลยครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่ถูกกล่าวอ้างแหละอยู่แถวซอยมายาลาบเขตลาดพร้าวพอไปถึงเนี่ยนะคะก็พบบ้านสองชั้นกึ่งปูนกึ่งไม้เนี่ยนะคะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับบ้านนายอธิคมก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยค่ะจอดอยู่หน้าบ้านคือไม่ได้จอดชิดขอบทางนะคะก็เรียกหาคนในบ้านอะซึ่งก็มีนาง
ออกมาบอกเสร็จปั๊บนึงก็กลับเข้าบ้านไปนะคะ